ตามความคืบหน้าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาปี หกสอง
คือจะบอกว่าตำรวจควานหาตัวคนร้ายข้ามปีกันเลยทีเดียวนะคะ
กรณีที่คนร้ายสองคนใช้อาวุธปืนสงครามอากาศ
กล้องวงจรปิดหน้าอู่ซ่อมรถสามารถจับภาพได้นะคะ
กราดยิงเจ้าของอู่ก็คือคุณธวัชชัยกลับขัน
จนกระทั่งคุณธวัชชัยเสียชีวิตค่ะที่คุณเห็นไหมวงกลมนะ

คนนี้ใช้ปืนอากาศค่ะถล่มยิงส่วนวงกลมสีเหลืองเนี่ย
ใช้อาวุธปืนพกสั้นมาจ่อยิงคือกะเอาให้ตาย
แล้วสุดท้ายเจ้าของอู่ตายจริงนะคะ
ส่วนเมียกับลูกจ้างได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านพักเลขที่หนึ่งห้าสองหมู่หนึ่ง
ตำบลคลองปางอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะคะ

ตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร
แล้วก็ตำรวจภูทรภาคเก้ามีการสนทิกำลังกับตำรวจกองปราบนะคะ
สามารถตามไปจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดได้เจ็ดคน
มีทั้งรับสารภาพมีทั้งปฏิเสธ
คนประกอบด้วย หนึ่ง นายจิราวุฒิศรีวิรัตน์หรือว่าโกยัง

คนที่สองนายสุชาติจิตติศักดิ์หรือกำนันสุชาติ
คนนี้เป็นผู้รับงานจัดหามือปืน
นายปรานวงพิพันธ์คนนี้เป็นผู้รับงานจัดหามือปืนเช่นเดียวกัน
คนที่สี่นายชัดชัยวงใหญ่หรือว่าไก่

ส่วนคนที่ห้านายธนเดชเอียดปราบ
คนนี้เป็นคนขับรถพาทั้งสองคนหนีนะคะ
ส่วนคนที่หกและคนที่เจ็ดเป็นมือปืนก็คือนายปียวัฒน์จิตติศักดิ์
กับนายเอกรัฐศรีโรธ
อย่างที่บอกไปค่ะทั้งหมดเนี่ยถูกสารจังหวัดตรังออกหมายจับก่อนหน้านี้
และสุดท้ายตำรวจก็สามารถจับกลุ่มตัวได้
นอกจากจะจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะนี่ค่ะของกลางเพียบเลยนะคะ
ที่สามารถตรวจยึดมาได้ปืนพกสั้นสองกระบอกปืนยาวหนึ่งกระบอกรถกระบะ
แล้วก็เสื้อผ้าที่คนร้ายสวมใส่ในวันก่อเหตุ
โทรศัพท์มือถือจำนวนแปดเครื่องด้วยกันค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำ
ผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนเนี่ยสี่ในเจ็ดคนตอนนี้ยังคงให้การปฏิเสธ
ปากแข็งนะคะไม่ยอมรับไม่รู้ไม่เห็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
คดีนี้ทางกองปราบแล้วก็ตำรวจภูธรภาคเก้าเขาไปทำงานอย่างหนักค่ะ
สืบเสาะแล้วก็มีการขยายผลทั้งเรื่องของกล้องวงจรปิด
พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุจนกระทั่งไปทราบเบาะแสคนร้าย
แล้วก็ปมการสังหารตำรวจบอกว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เรื่องของชู้สาวกรณีที่ผู้ตายก็คือคุณธวัชชัย
มักจะคอยไปเป็นที่ปรึกษาให้กับภรรยาของนายจิราวุฒิ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายจนเกิดอาการหึงหวงกันขึ้น
นายจิราวุฒิเนี่ยนะคะซึ่งเป็นผู้จ้างวานเนี่ย
ก็เลยจ้างวานให้นายปรานแล้วก็นายสุชาติ
ช่วยจัดหามือปืนแล้วก็ทีมงานที่เหลือให้
และให้คนไปชี้เป้าสะกดรอยที่สุดแล้ว
ตำรวจก็สามารถจับกลุ่มทั้งหมดได้นะคะ
แล้วก็ไปติดต่อมือปืนสองคนมาดักยิง
จนกระทั่ง นายธวัชชัยหรือเจ้าของอู่ซ่อมรถเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ก็ปิดอีกหนึ่งคดีสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ
ตำรวจใช้เวลา ยี่สิบห้า วันสุดท้ายก็สามารถจับกุมคนร้ายได้
แต่ถือว่าสมกับการทำงานหนักของตำรวจ
ว่าจะใช้เวลานานแต่โป๊ะออกมาทีเดียวได้ทั้งขบวนการเลย